วันนี้เรื่องราวของโควิดนะครับ
เราก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับ
เพราะว่าในประเทศไทยเมื่อวานมีการแถลงออกมาในช่วงสาย
ก็มียอดผู้ป่วยเพิ่มอีก เก้าสิบเอ็ด ราย
แต่ว่ามันมีเรื่องที่น่ายินดีกลุ่มหนึ่งนะ

คือกลุ่มผู้ที่ไปประกอบพิธีประกอบกิจกรรมทางศาสนาที่มาเลเซีย
แล้วก็เดินทางกลับมาก่อนหน้านั้นมีผู้ติดเชื้อโควิดมาจากที่มาเลเซียด้วย
แต่คราวนี้นะครับมีการตรวจแล้วก็ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด
พบว่าไม่มีรายงานของผู้ติดเชื้อ
ในกลุ่มของผู้ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียเพิ่ม
นั่นเป็นข่าวดีกลุ่มหนึ่ง ส่วนถามว่ากลุ่มสนามมวยยังมีไหมยังมี
สถานบันเทิงยังมีไหมยังมีบุคลากรทางการแพทย์ยังมีติดเชื้อโควิดไหมยังมีนะฮะ
โดยเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศ
ก็พบว่าผู้ป่วยใหม่มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด ราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเดิมหรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสนามมวย ห้า ราย สถานบันเทิง เจ็ด ราย และก็สัมผัสผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว สิบแปด ราย
เท่ากับว่าในกลุ่มแรกคือกลุ่มสัมผัสกับผู้ป่วยเดิมมี สามสิบ ราย
ส่วนกลุ่มผู้ป่วยใหม่นะครับมี สิบเก้า รายนะครับเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ทำงานในสารที่แออัดและเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับ
และกลุ่มที่มีผลทางแล็บยืนยันว่าติดเชื้อแต่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
การสอบสวนโรคคือการสอบแหล่งติดเชื้อว่าคนนี้ไปติดมาจากใคร
ติดมาจากเหตุการณ์ไหนติดมาจากสถานที่ไหนกลุ่มนี้ยังมีสี่สิบสองคนนะครับ
นอกจากนี้นะครับมีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายเป็นชายอายุ ห้าสิบ ปี
ชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับก็กลายเป็นผู้เสียชีวิตในบ้านเราสะสมอยู่ที่ห้ารายนะครับ
มีผู้ป่วยที่รักษาจนหายแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มอีกเก้าราย
อันนี้ก็เป็นข่าวที่น่ายินดี โดยผู้ป่วยสะสมในประเทศนะครับ ยอดรวมถึงเมื่อวานนี้นะ
ต้องย้ำกันอีกครั้งว่าอันนี้เป็นยอดรวมที่แถลงออกมาเมื่อวานนี้ในช่วงสายคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว เก้าสิบเจ็ด ราย อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามสิบสี่ ราย
ในจำนวนนี้นะครับก็เป็นผู้ป่วยอาการหนัก สิบเอ็ด ราย โดยทั้งหมดใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปเสียชีวิตสะสมในบ้านเราเนี่ยห้ารายส่วนวันนี้ถามว่าแถลงกี่โมง สิบเอ็ดโมง

ก็แถลงกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยโฆษกของ สบสบค ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
ขณะที่ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุล
เปิดเผยบอกว่าในส่วนของกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากการร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียนั้น
ไม่พบรายงานผู้ป่วยเพิ่ม
ซึ่งหากใน สองถึงสาม วันนี้ไม่พบรายงานผู้ป่วยในกลุ่มนี้อีก
หมายความว่าเป็นข่าวดีครับหมายความว่าเชื้อได้หยุดการแพร่ระบาดในกลุ่มของผู้สัมผัส
ใกล้ชิดกับคนที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่มาเลเซียเรียบร้อยแล้วนะครับ
และเมื่อวานจากข้อมูลบนโต๊ะแถลงอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจ
นั่นก็คือเรื่องของจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่ต่างจังหวัดที่มันเพิ่มมากขึ้น
เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับกรุงเทพแล้ว นะครับใช่ค่ะ
คือคุณหมอท่านผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
ถ้าไปถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะอาจจะมีผู้ป่วยถึง สองหมื่นห้าพัน คน
หรือมีผู้ติดเชื้อสามแสนกว่า
และเราบังคับใช้มาตรการนี้และมีประชาชนร้อยละห้าสิบเนี่ย
ร่วมกันที่จะเดินหน้ากับมาตรการนี้นะฮะก็จะมีผู้ป่วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
แต่ถ้าเราใช้มาตรการนี้อย่างเข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็จะมีผู้ป่วยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคน

แต่ทีนี้คือตอนนี้เรามีพระราชกำหนดฉุกเฉินมาเมื่อวันพฤหัส
ถูกไหมวันที่ ยี่สิบหก วันนี้เท่ากับวันที่ สาม
คือถ้าเกิดว่าเรายังเข้มข้นต่อไปได้เรื่อยแล้วก็รักษาความเข้มข้นต่อไปเรื่อย

กลัวอย่างหนึ่งคุณชิสาคุณสืบสกุล
ไม่ใช่แบบว่าพอเรามีพระราชกำหนดฉุกเฉินไปสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง

แล้วออกมาเหมือนกับจะใช้ชีวิตตามปกติ

คุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องอดทนมากๆเลย ต้องอดทนฮะความอึดอัด

แต่ถือว่าให้เราผ่านพ้นโรคไปด้วยดีนะครับ
เมื่อวานี้อีกคนที่ถูกจับตามองคือคุณอนุทินชาญวิรากูล
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือคุณอนุทินก็มีการออกมาพูด
แล้วมันก็เลยสร้างความไม่พอใจ
เรื่องของการหวดแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
มันสะเทือนใจไปถึงบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ถึงประชาชนทั่วไป

ถูกต้องแล้วเมื่อวานนี้คุณอนุทินทำหน้าที่
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
นักข่าวไปรอถามเหมือนเดิมเลยค่ะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูท่าทีของคุณอนุทิน
เพราะว่าคุณอนุทินรอบนี้บอกว่า
ไม่ขอตอบคำถามผู้สื่อข่าวเหมือนเดิมแล้ว
งดพูดเลย ใช่ค่ะแล้วประโยคที่พูดมาจากปากคุณอนุทิน
เพราะอะไรถึงไม่ตอบคำถาม

ค่ะ ถูกทาง เขาเรียกว่าปากพาจน ดีแล้วตามตามตามตามตามกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เมื่อกี้มีประโยคไฮไลท์คือ ปากพา จน เออ เลยไม่อยากให้สัมภาษณ์สื่อแล้วปาก พา จน เออนะฮะ

แต่ตอนนี้ทุกฝ่ายร่วมใจร่วมมือกันนะ
ใช่อย่างโรงแรมย่านอนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
ก็ยื่นขอเสนอขอแสดงความจำนงว่าจะเปิดเป็นห้องพักให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ทั้งโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลพระมงกุฎและโรงพยาบาลรามาธิบดี
ให้หมอให้แพทย์ให้บุคลากรมาพักฟรีในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นี่นะคะ
โดยนายกันตสมนพวงศ์ณอายุทยาผู้บริหารโรงแรมบอกว่า
ต้องการจะช่วยแพทย์พยาบาลแบ่งเบาภาระที่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ
อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางกลับบ้านก็เลยบอกว่าขอให้มาติดต่อเข้าพักได้เลย
มีสำรองเอาไว้ให้ยี่สิบเอ็ดห้องนะคะแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีแพทย์พยาบาลเข้ามาพักแล้ว แปดเก้า คนนะคะ
โรงแรมนี้ถือว่าเป็นอีกโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะที่ยื่นเป็นโรงแรมสนามด้วย
ซึ่งก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ระหว่างนี้ก็จะเปิดให้บุคลากรทางการแพทย์พักฟรีไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมภาคเอกชนด้วยนะคะที่ถือว่าเสียสละนะในสถานการณ์แบบนี้